ครับทุกผู้ชมครับเราเริ่มต้นด้วยการตามความคืบหน้าคดีนี้
คดีที่เมื่อวานท่านก็ได้ชมภาพเหตุการณ์ต่างๆไปนะ ฮะ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่สภ.ใช่ ค่ะ ท่าม่วงนะฮะในท้องที่ของสภ.ท่าม่วงนะครับที่กา
บุรีคนร้ายเนี่ยยิงชาวบ้านที่เขาเตือนว่าเออมาเบิ้ลเครื่องรถแบบนี้พ่อเขาไม่สบาย นะ ครับ อืม ตอนแรกก็ชกต่อยกับเขาแล้วก็ขับออกไปขี่รถจักรยานยนต์ออกไปไปพาพวกมาเป็นสิบคนอะ เอา
ด้วยแล้วยิงเขาตายนะครับล่าสุดช่วงสายวันนี้คนก่อเหตุมามอบตัวแล้วนะครับ

นะฮะสามสิบแปดปีนะครับ

เสียชีวิตนะครับมามอบตัวพร้อมกับปืนขนาดเก้ามอมอนะฮะ
เดินทางมามอบตัวที่สพท่าม่วงหลังจากก่อเหตุเอาไว้
เหตุการณ์เกิดขึ้นคืนวันที่สามสิบมกราคมที่ผ่านมา
นี่ฮะผู้ต้องหานะครับเดี๋ยวจะค่อยไล่ให้นะครับ
ว่าเหตุการณ์หลังจากเขามามอบตัวเขาบอกว่าแบบไหนอะไรยังไงนะครับ
แต่ว่าเดี๋ยวไปดูคลิปในวันเกิดเหตุเนี่ยวันนั้นตำรวจได้รับแจ้ง
ว่ามีเหตุทะเลาะวิวาสใช้ปืนยิงกันแล้วมีคนบาดเจ็บสาหัสคนหนึ่งนะฮะ
สุดท้ายเสียชีวิตนะครับนี่คือที่เกิดเหตุนะครับ
จุดเกิดเหตุเป็นถนนใกล้กับสาราประชาคมริมถนนในหมู่บ้านดอนครามหมู่ห้า
ตะบนเขาน้อยอำเภอท่าม่วงจังหวัดกาญจนบุรี
คืนเกิดเหตุนะฮะสามสิบมกราคมนะครับ
นายนิเวศยี่โถหุ่นอายุสามสิบสามถูกยิงนะครับ
ด้วยปืนเก้ามมกระสุนเข้าสี่นัดเข้าหน้าอกกับหน้าท้องนะฮะ
บาดเจ็บสาหัสแล้วก็ไปเสียชีวิตในเวลาต่อมา
ที่เกิดเหตุมีปลอกกระสุนปืนขนาดเก้ามมตกอยู่เกลื่อนถนนเลยนะครับ
ทั้งที่หน้าบ้านจุดเกิดเหตุถนนหน้าสารประชาคมด้วยนะครับ
รวมแล้วสิบเจ็ดปลอก นะร่องรอยการต่อสู้เศษขวดบงขวดเบียร์แตก ค่ะ

มีผู้ชายคนหนึ่งขี่จักรยานยนต์คันสีเขียวเข้ามาในหมู่บ้าน
แล้วก็เบิ้ลเครื่องรถเสียงดัง นายนิเวศผู้ตายเขาก็เลยออกมาต่อว่า
ประมาณว่ามาเบิ้ลเครื่องรถเสียงดังแบบเนี้ยโอ้โห
ทำแบบนี้ได้ยังไงพ่อเขานอนป่วยอยู่นอนป่วยอยู่ในบ้าน
ค่ะ ก็มีปากเสียงกันกับผู้ต้องหานะครับ
แล้วก็บานปลายถึงขั้นทะเลาะชกต่อยกันนะฮะแต่ว่าในเบิร์ตคนก่อเหตุนี่เขาสู้ไม่ได้
เขาก็ขี่รถหนีไปนะครับแล้วขู่ว่าเดี๋ยวจะพาพวกกลับมาถล่ม
แล้วมาจริงนะฮะ ไปเรียกพวกมาจริงนะครับ
เก้าถึงสิบคนได้ขี่จักรยานยนต์มากันห้าคันย้อนกลับมา
เป็นจังหวะที่นายนิเวศเนี่ยเดินออกมาจากบ้านเหมือนกันนะฮะ
หลังจากเห็นกลุ่มของในเบิร์ตเนี่ยเขาย้อนกลับมานะครับ
ในเบิร์ตก็เลยฉวยโอกาสนี้นะครับที่นายนิเวศเขาเดินออกมา
ชักปืนขึ้นมาแล้วก็รัวยิงใส่จนเขาล้มกองอยู่ที่ถนน
แล้วพวกของในเบิร์ตก็ขับรถหลบหนีไป
ระหว่างทางที่ขี่รถหนีนะฮะต้องผ่านสาราประชาคมของหมู่บ้าน ค่ะ
ไปเจอกลุ่มชาวบ้านแล้วก็ญาติยาดของนายนิเวศที่ถูกยิงเนี่ย
เขาก็นั่งตั้งวงกินเหล้ากันอยู่ที่สาราประชาคม
กลุ่มของผู้ต้องหาเนี่ยยังยิงถล่มใส่เขาด้วยนะฮะ ใช่ค่ะ
ก็เลยมีกระสุนทั้งที่หน้าบ้านของผู้ตายกับที่สาราประชาคมตรงนี้
เนี่ยฮะ ชาวบ้านนี่ก็ใช้ขวดบงขวดเบียร์ปลาใส่ตอนนั้นเพราะว่า
ไม่รู้จะเอาอะไรไปต่อสู้ ก่อนที่คนร้ายนะครับ ค่ะ
จะหลบหนีไป ตอนที่ขี่จักรยานยนต์มากันเนี่ยมากันห้าคันนะฮะ
แต่ระหว่างที่หนีไปเนี่ยมีสองคันเสียหลักแหกโค้ง
พุ่งเข้าไปในดงอ้อยข้างทางบาดเจ็บไปสามคนสาหัสนะครับ
มีบาดแผลชะกันที่ศีรษะนี่นะฮะอันนี้คือกลุ่มผู้ต้องหานะครับ
บาดเจ็บสาหัสกู้ภัยก็นำตัวส่งโรงพยาบาลนะครับ
มีนายปรีชาหอมหวานหรือว่าในจุ๊บอายุสามสิบแปด
มีเพื่อนอีกสามคนที่อีกสามคันที่ขี่หลบหนีไปได้นะครับ
หลังเกิดเหตุตำรวจก็ส่งชุดสืบสวนลงพื้นที่
จนรู้ว่าผู้ชายกลุ่มนี้เนี่ยเป็นชาวตำบลม่วงชุนนะฮะ
แล้วก็เอากำลังไปตามจับตัวนะครับจับตัวได้มือปืนเนี่ยคือในเบิร์ตนะฮะ
จับได้ที่บ้านพักนะทีแรกจะไปจับที่บ้านพักแต่ไม่เจอตัว
สุดท้ายวันนี้มามอบตัวตอนเที่ยงนะครับ คือในเบิร์ตเนี่ยอ่า
หรือว่านายนาราธิบนะฮะนายนาราธิบชุลีพันธุมาศ
หรือว่าในเบิร์ตอายุสามสิบแปดปีตำรวจไปตามที่บ้านไม่เจอ ค่ะ
ช่วงสายวันนี้มามอบตัวนะครับ พร้อมกับอาวุธปืนที่ก่อเหตุด้วยนะฮะ
เจ้าหน้าที่ก็พาไปที่ศาล นะ ก่อนที่จะไปศาลขออนุมัติหมายจับเนี่ย
เจ้าหน้าที่ก็พบว่านายเบิร์ตเนี่ยมามอบตัวซะก่อนนะครับ
ในเบิร์ตยังให้การภาคเศษนะครับ สารภาพบอกว่าเป็นคนก่อเหตุ
ใช้ปืนยิงใส่นายนิเวศจริง แต่ทำไปเพื่อป้องกันตัว
โดยในเบิร์ตเนี่ยอ้างว่านายนิเวศใช้มีดจะเข้ามาทำร้ายเขาก่อน
แล้วที่กลุ่มของเขาบุกไปถล่มถึงบ้านผู้ตายก็มาจากการชักชวนของนายปรีชา
ซึ่งตัวเขาได้ติดตามไปบ้านผู้ตายด้วยไปกับเพื่อนเนี่ยรวมหกคนด้วยกันนะฮะ
ส่วนตัวเขาเป็นคนซ้อนท้าย นายปรีชาที่ในเบิร์ตพูดถึงเนี่ย
ก็คือนายปรีชาหอมหวานหรือว่าในจุ๊บอายุสามสิบแปดคนเบิ้ลเครื่องรถจักรยานยนต์
เบิ้ลเครื่องเสียงดังแล้วนายนิเวศออกมาต่อว่านะแล้วก็มีปัญหากัน
แล้วก็ไปตามพวกมาหนึ่งในนั้นคือในเบิร์ตนะฮะ ซึ่งนายปรีชาตอนนี้บาดเจ็บสาหัสนะครับ
จากตอนหลบหนีเนี่ยขี่จักรยานยนต์แห่โค้งพุ่งเข้าดงอ้อยข้างทาง
เป็นแผลชะกันที่ศีรษะแต่ในเบิร์ตบอกว่าเขาก็ไม่ได้ตั้งใจยิงใส่
เพื่อจะทำร้ายให้เสียชีวิตแต่เขาป้องกันตัวเพราะในนิเวศผู้ตาย
เอามีดชักมีดมาจะแทงใส่เขาก่อน ในเบิร์ตเนี่ยอ้างว่าตอนไปถึงบ้านผู้ตายนะครับ
เห็นผู้ตายเนี่ยตรงปรีเข้ามาจะใช้มีดไล่ฟันเขา
จำเป็นต้องยิงสวนออกไปเพื่อป้องกันตัวทำไปโดยไม่ได้ตั้งใจ
หลังเกิดเหตุได้ขี่รถจักรยานยนต์หลบหนี แต่ตำรวจก็มาเกลี้ยกล่อมนะครับ
แล้วก็กลัวโทษหนักด้วยนะครับก็เลยมามอบตัวมีทนายมาทำเรื่องขอประกันตัวด้วย
แต่ตำรวจกำลังพิจารณาอยู่นะครับว่าจะให้ประกันตัวหรือไม่อย่างไร
ตลอดการควบคุมตัวในเบิร์ตนะครับในเบิร์ตเองก็ไม่ได้มีสีหน้าจะวิตกกังวลอะไรนะครับ
แล้วก็ไม่ได้ให้ข้อมูลอะไรกับผู้สื่อข่าวที่ไปทำข่าว
นี่นะฮะ ในเบิร์ตนะครับ ก่อนเข้าพื้นที่สภก็ต้องล้างมือก่อน นะ ค่ะ
ป้องกันการแพร่ระบาดของโควิดนะครับ
เรื่องทางคดีนะครับผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดกาญจนบุรีบอกว่า
ตอนนี้ตำรวจอยู่ระหว่างการสอบสวนนะฮะว่าผู้ร่วมก่อเหตุเนี่ยจะมีหกหรือว่าเก้าคน
เนื่องจากในเบิร์ตให้การว่าไปกันหกคน นี่นะฮะในเบิร์ตเนี่ยอ้างว่าเขาเป็นคนยิงคนเดียว ค่ะ
แต่ว่ากระสุนเนี่ยในเบิร์ตบอกยิงไปสิบเอ็ดนัดยิงคนเดียว
แต่ปลอกกระสุนปืนในที่เกิดเหตุเนี่ยมันนับได้สิบเจ็ดปลอก นั่นน่ะสิ
มันยังขัดแย้งกันอยู่ในคำให้การนะครับแล้วก็พยานหลักฐาน
ส่วนปมเหตุก็ต้องสอบสวนขยายผลเพิ่ม ว่ามีปัญหาเริ่มต้นจากการขี่รถเสียงดัง
รถเสียงดังหรือว่ามันมีอะไรมากกว่านั้น
เนื่องจากกลุ่มผู้ก่อเหตุเตรียมอาวุธปืนไปเหมือนกับตั้งใจไปยิงถล่มผู้ตาย
แล้วในเบิร์ตเองก็ไม่ได้เป็นคู่ขัดแย้งโดยตรงกับผู้ตายนะฮะ
ขัดแย้งโดยตรงเนี่ยเขาคือนายปรีชาที่เจ็บสาหัส ค่ะ
แล้วไปยิงเขาทำไมเดี๋ยวต้องตรวจสอบแล้วก็สอบสวนขยายผลก่อนตำรวจบอก
ก็รับว่าเป็นคนยิงจริงแล้วก็พอสำนึกผิดก็เอาปืนมามอบให้เจ้าที่ตำรวจ
ส่วนคนที่ร่วมไปในที่เกิดเหตุ
ก็เบื้องต้นแจ้งแล้วว่า
หกคน เราก็พยายามตรวจสอบโดยให้ฝ่ายสืบสวนนะครับ
ไปตรวจสอบจากกล้องวงจรปิดแล้วก็สอบถามพยานที่อยู่ใกล้เคียง
ก็ดำเนินการสืบสวนอยู่ครับส่วนรายละเอียดอยู่ในสำนวนการสอบสวนครับ
เมืองต้นตอนนี้ตำรวจแจ้งข้อหากับในเบิร์ตสองข้อหานะครับ
ก็คือฆ่าคนตายโดยเจตนาแล้วก็เรื่องของอาวุธปืนนะครับ
ผู้ร่วมก่อเหตุอีกห้าคนถ้าตามที่ในเบิร์ตบอกว่ามีหกคนนะฮะ
ตำรวจกำลังเร่งตามตัวมาสอบปากคำนะครับ
ในห้าเนี่ยยังไงแน่นอนเนี่ยคือเจ็บสาหัสอยู่ที่โรงพยาบาล
ตอนที่ขี่จักรยานยนต์หลบหนีแล้วแหกโค้งนะฮะ
แต่ว่าจะเป็นสามในห้าหรือว่าจะเหลือรวมทั้งหมดเป็นเก้าคนเนี่ย
เดี๋ยวต้องรอดูขยายผลต่อนะครับ
นายปรีชาคนต้นเรื่องที่ขี่จักรยานยนต์เบิ้ลเครื่องเสียงดัง
ผู้ตายออกมาต่อว่ามีเรื่องชกต่อยนี่ก็เจ็บสาหัสนะครับ
วันนี้คุณนฤทธบุญนิ่มผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
ไปที่งานศพของนายนิเวศนะฮะ
ที่ถูกในเบิร์ตยิงเสียชีวิต
แน่นอนครับว่าบรรยากาศก็เป็นไปด้วยความโศกเศร้า
วันนี้มีพิธีรดน้ำศพนะครับท่านผู้ชมครับ
ภรรยาก็ นำศพของสามีมาทำพิธีรดน้ำศพ

มีแม่กับพ่อของผู้ตายที่มาด้วยนะครับ

แม่ของนายนิเวศเนี่ยถึงขั้นเป็นลมหมดสตินะฮะ
ญาติญาติต้องพาออกไปประถมพยาบาลนะครับ
ก่อนจะกลับมารดน้ำศพลูกชายนี่ฮะ
คือคุณแม่นี่เป็นลมเลยนะฮะ

ถึงพาคุณแม่ไปรดน้ำศพลูกชายได้
ก็ต้องมาบีบนวดมาดมยาดมกันนะคะ
แม่ของนายนิเวศเนี่ยบอกกับคุณนฤทธิ์ผู้สื่อข่าวของเรานะครับ
บอกว่า ไม่เชื่อว่าคนก่อเหตุจะมีแค่หกคน
อย่างที่ในเบิร์ตที่มามอบตัวนี้อ้าง
เนื่องจากมีพยานหลายคนที่เป็นชาวบ้าน
บอกว่ากลุ่มผู้ก่อเหตุขี่จักรยานยนต์มาห้าคัน
ทุกคันมีคนซ้อนท้ายหมด
ยกเว้นนายปรีชาคนต้นเรื่องนะฮะ
เพราะฉะนั้นมันต้องไม่ใช่หกนะ
ถ้าทุกคันมีคนซ้อนท้ายหมดสี่คันคนซ้อนท้ายหมดก็ต้องแปด

แม่ของผู้ตายนะครับ บอกว่าเรื่องนี้ไม่ใช่การยิงเพื่อป้องกันตัว
อย่างที่ผู้ต้องหากล่าวอ้างอย่างแน่นอน
เพราะว่าแม่เนี่ยเห็นกลุ่มผู้ก่อเหตุรัวยิงลูกชายแบบรัวยิงซ้ำต่อหน้าต่อตา
แล้วหากดูที่พื้นถนนจะพบรอยกระสุนปืนเจาะทะลุถนน
ซึ่งน่าจะเกิดจากการที่ผู้ก่อเหตุลงมือยิงลูกชายซ้ำ
เพราะฉะนั้นอยากขอความเป็นธรรมให้กับลูกชายด้วย
เพราะทราบมาว่ากลุ่มผู้ก่อเหตุเป็นผู้มีอิทธิพลในพื้นที่
กลัวว่าตำรวจเนี่ยจะทำคดีไม่ตรงไปตรงมา
อันนี้ในมุมมองของคุณแม่ของผู้ตายนะฮะ

แม่บอกว่าลูกชายเนี่ยมาเข้าฝันนะครับ
มาขอโทษที่ไม่ได้อยู่ดูแลแม่ต่อ
ซึ่งตัวแม่เองก็ไม่คิดว่าลูกชายจะจากไปเร็วขนาดนี้ พ่อนอนป่วยอยู่ขับรถเบาๆหน่อย ไปแล้วรอบหนึ่ง ก็ มันก็กลับไปรอบนึง
จะออกมาไม่ได้ดูดูในประตูในบ้าน

ถ้าอยากให้เป็นไปได้ถ้ามันดูจัดจริงนะ

มันโหดเยี่ยมมาก โหดจริงแม่ทำใจไม่ได้
วันนี้คุณนฤทธิ์ได้คุยกับคุณพ่อของนายนิเวศด้วยนะฮะที่ถูกยิงเสียชีวิตนะครับ
นี่ครับคุณพ่อก็ร้องไห้ครับทุกผู้ชมครับ คุณพ่อนี่ป่วยเป็นโรคไต
ใช่ค่ะ นะ ที่ว่าคุณพ่อต้องพักผ่อนนะ
ใช่ที่บอกว่าพ่อป่วยนอนอยู่บ้านแล้วก็ไปบอกกลุ่มที่ก่อเหตุว่าอย่าเบิ้ลเครื่องเสียงดังเนี่ย
เนี่ยกลายเป็นชนวนเหตุถึงขั้นยิงกันตายเลยนะครับ
คือคุณพ่อเนี่ยบอกว่าลูกชายเนี่ยเป็นห่วงพ่อมากนะครับ
ลูกชายเพิ่งกลับมาที่บ้านที่กาญจนบุรีนะครับเพราะว่าพ่อเองก็ป่วยมานาน
ลูกชายก็อยากมาดูแล วันเกิดเหตุพ่อนั่งอยู่ในบ้านกลุ่มผู้ก่อเหตุเนี่ยมาถึงเนี่ย
ตอนที่ย้อนมาอีกรอบนึงไม่พูดไม่จาอะไรเลย
มาถึงนี่ยิงถล่มใส่บ้านแบบไม่ยั้งเลย
อยากจะถามเหลือเกินว่ามายิงลูกชายพ่อทำไม

แขน อยากจะยิงให้ตายเลยเกินไป
มาถึงก็ยิงเลยยิงเลย
ไม่พูดอะไรยิงเลย ยิงป้องกันตัว

เดี๋ยวต้องรอให้ตำรวจสอบสวนขยายผลต่อนะครับ
ตกลงแล้วเนี่ยมากันกี่คนอะไรยังไงกันแน่
ใช่ค่ะแล้วก็ใครร่วมก่อเหตุในลักษณะไหนยังไงบ้างนะคะ
ก็ต้องเอาผิดนะคะเพราะว่าเรื่องนี้คุณผู้ชมส่งข้อความมาแสดงความคิดเห็นกันเยอะ